ว่านธนกฤษครับนักร้องดังนะครับ

ทำงานทั้งวันมายาวยันตีสี่ของอีกวันหนึ่ง

วูบชนปั้งเอาท้ายรถเก็บขยะครับ

นี่แหละครับกล้องวงจรปิดเห็นชัดเลย
ขยะมาถึงป๊าบเขาจอดเก็บขยะใช่ไหม

จอดเก็บขยะแล้วอย่าลืมว่าเขาจะมีพนักงานอยู่ท้ายรถ

ตะบนบางเขนอำเภอเมืองนนทบุรีครับ
คือจะเห็นช่วงที่รถเก็บขยะ
เทศบาลนครนนทบุรีขับมาจอดที่เลนซ้าย
แล้วรถยนต์สีดำขับมาเร็วนะครับพุ่งชนท้ายปั้งก็ให้
เหตุเกิดเช้ามืดตีสี่เมื่อวานนี้ครับ
ตำรวจสพเมืองนนทบุรีก็ไปกับกู้ภัยร่วมกับตันยู
ไปตรวจสอบครับเจอรถขยะก่อนโอ้โหตอนด้านท้ายนี่นะครับ
มันพังเสียหายแล้วก็มีผู้รับบาดเจ็บสองคน
คือพี่วิรัติเชยพิมพ์อายุสามสิบสี่ปี
และพี่ชูศักดิ์ฟักเขียวอายุห้าสิบเจ็ดปี
ได้รับบาดเจ็บที่ขากับตามลำตัวนี่ครับ

เห็นหน้ารถพี่ว่านยู่เลยรถอะไรอะ

พี่จำได้โซโลแกนนี้ได้ยินตั้งแต่เด็ก

เอาทะเบียนเต็มหน่อยไหมอะเจ็ดหกเจ็ดเจ็ด
กระโปรงหน้าพังยับครับคนขับคือพี่ว่านธนกฤษครับ
หรือว่านายธนกฤษพานิชวิทย์อายุสามสิบแปดปีครับ
นี่นั่งอยู่นี่ฮะพันธบทเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิตครับ
ผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรีเปิดเผยบอกว่า
เบื้องต้นก็สอบปากคำคนขับรถเก็บขยะแล้วนะ
แล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนก็ไปรักษาตัวนะครับ
ไม่สามารถจะให้ปากคำได้นะผู้บาดเจ็บนะนะครับ
แต่คนขับก็ให้ปากคำไปแล้วขณะที่พี่ว่านธนกฤษยังไงล่ะยังไงล่ะพี่
มาให้ปากคำช่วงเย็นแล้ว รถในชนตีสี่แต่เย็นเย็นมาแล้วเย็นมาแล้ว
เย็นมาเจอตำรวจนะครับมากับผู้จัดการส่วนตัวที่สพเมืองนนทบุรี
ก็เห็นว่าใช้เวลาสอบปากคำอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะพนักงานสอบสวนก็ลงบันทึกประจำวัน

พี่ว่านพี่ว่านคุยหน่อยคุยหน่อยคุยหน่อยพี่ว่าน

หลับในคือเมื่อวานพี่ทำงานทั้งวันเลยตั้งแต่เช้าแล้ววูบ
พี่โอ้โหระดับพี่ผมว่าทำงานมันต้องมีคนขับรถเออมีเมื่อก่อนมี
เพิ่งไม่มีเดือนนี้ เพิ่งไม่มีเดือนนี้แต่ไม่ต้องห่วงนะ
เรื่องความเสียหายนะครับจะรับผิดชอบทุกอย่างแล้วก็พี่อีกอย่างหนึ่งอย่าง
จับแขนฟับเลยพี่ว่านจะไปแล้วจับแขนฟับเลยนะพี่เขาบอกว่า พี่เอ่อ
ตอนเกิดเหตุแล้วอะพี่พี่พี่ไม่อยู่จริงป่ะอยู่ พี่ว่านบอกอยู่
พี่อยู่ดูแลคนเจ็บจนนู่นเขาส่งคนเจ็บไปโรงพยาบาล
เห็นพี่นั่งจ้องอยู่เมื่อกี้ไหม ไม่ ได้ไปไหน อ๋อไม่ได้หายไป ไหน
แล้วจากนั้นพี่ถึงไปตรวจร่างกายเหมือนกันพี่เป็นไรโอ้มันชนแรงน้อง
มันชนแรงขนาดวอลโว้นะวอลโว้ปั๊บถุงลมนิรภัยมาทำงานนี่ผมพี่เจ็บหน้าอกไปหมดเลย
ฟังพี่ว่านนี้ ผมได้มีโอกาสสนทนากับพี่
ทั้งสองคนแล้วก็เอ่อคุยเรื่องอ่าการดูแลเรื่องการรักษาพยาบาล
แล้วก็อาจจะต้องหยุดงานยังไงบ้าง

จริงๆแล้วเมื่อวานผมทำงานทั้งวันเลยครับย

ก็เมื่อวานไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลมาแล้ว
ผมไม่ได้ห่วงตัวเองเท่าไหร่ครับ
ก็คือเป็นห่วงผู้บาดเจ็บมากกว่า
เพราะว่าพี่เขาก็ทำงานนะครับ
แล้วผมเองก็อาจจะแบบเพลียไปหน่อยนะครับ
ก็เดี๋ยวผมดูแลตรงนี้เองครับ
โอ้โหพี่ว่านบอกว่าเพลียไปหน่อย

คือเขาถ่ายรายการพี่เบิร์ต
แล้วเนี่ย อันนี้คือถ่ายรายการในวันที่เกิดอุบัติเหตุนะ นี่เราให้ดู
ก่อนจะมาเกิดอุบัติเหตุในถ่ายรายการนี้อยู่เนี่ย
คือเกิดเหตุตอนเช้ามืด
ตีสี่ อืม เออดูสิโอ้โห เช้ามืดเมื่อวาน อืม
อันนี้รายการน่าจะคืนวันจันทร์ใช่ไหม

ตัวเดียวกันใช่ไหมดอมนั่นน่ะเสื้อตัวนี้ เป็นรูปไพ่อะนะ
ก่อนจะก่อนจะเกินเลยกว่านี้นะ
เอาละก็เดี๋ยวเดี๋ยวผลออกมาแหละ มัน ครับ
มันชี้ชัดเองแต่ว่าก็พี่เขารับผิดชอบหมด

เออก็คือคงจะนั่นแหละเห็นแล้วเหมือนกับไม่ได้เบรกคงวูบไปมั้ง